คนที่มีรถแพงก็อยากจะได้เลขทะเบียนสวย

อยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ความพอใจครับ
คือเขาบอกว่ายุคนี้เนี่ยยุคเศรษฐกิจซบเซาซบเซา

มีผู้ชนะการประมูลนะครับ

เขาบอกว่าทุบสถิติที่เคยผ่านมาครับ
วันนี้วันสุดท้าย สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ใครที่สนใจก็ไปกันได้ที่กรมการขนส่งทางบก นิสัยรวยๆ อย่างทั้งสองท่านเนี่ยน่าจะไปนะคะ เหรอครับ